ติดตามคดีฆาตกรรมกันต่อนะครับ
เหตุฆ่าเจ้าของร้านสังขพันธ์
แล้วก็เป็นข้าราชการเกษียณสังกัดกรมชมประธาน

ขณะที่กำลังเดินออกกำลังกายนะครับ
จนตอนแรกเขาบาดเจ็บสาหัส

เหตุการณ์ครั้งนี้เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นของวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนที่ผ่านมา
ทางด้านของนายเอกชัยผู้เปี่ยม
ซึ่งเป็นสมาชิกสภาเทศบาลเมืองชัยนาธแล้วก็เป็นลูกชายของผู้ตาย
ผู้ตายคือนายอดีศักดิ์ผู้เปี่ยมอายุ เจ็ดสิบแปด ปี
ลูกชายยืนยันว่าพ่อไม่เคยมีเรื่องบาดหมางกับใคร
เชื่อว่าเป็นการยิงผิดหัวผิดตัว
และหลังจากนั้นคุณที่เป็นข่าวเป็นคราวออกมาว่าเสียรับเหมาก่อสร้างคนหนึ่ง
สังหารควรจะเป็นเขาเองใช่ไหม
เพราะว่าเคยมีปัญหากับตำรวจชั้นผู้ใหญ่เรื่องเงินเงินทองเนี่ย
แล้วก็มีปัญหากับอดีตสจผู้มีอิทธิพลในพื้นที่
เรื่องของการแข่งประมูลงานก่อสร้างถนนมูลค่าเก้าล้านบาท
แล้วก็ตัวเขาเองก็มาวิ่งเป็นประจำที่นี่
แต่วันนั้นเขารอดเพราะว่าเขาตื่นสาย
ทำให้นายอดีศักดิ์ผู้เปี่ยมน่าจะเป็นคนรับเคราะห์แทนเขา
เขาก็เชื่อว่าเป็นการยิงผิดหัวผิดตัวเหมือนกัน
ในที่สุดตำรวจจับผู้ก่อเหตุได้แล้ว
คือนายเสนอมีเอี่ยมอายุ ห้าสิบหก ปีเป็นชาวสุพรรณบุรีเป็นมือปืนนะครับ
จับได้ช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้และจะนำตัวไปแถลงผลการจับกลุ่ม
จากนั้นจะคุมตัวไปทำแผนประกอบคำรับสาภาพทันทีช่วงบ่ายของวันนี้
ส่วนรายละเอียดการจับกลุ่มคนร้ายต้องรอการสอบสวนและแถลงข่าวอย่างชัดเจนนะครับ
เพราะคดีนี้อย่างที่บอกไปว่าเสียรับเหมาก่อสร้าง
และเคยมีปัญหากับคนมีสีในพื้นที่
คือมีปัญหากับภูมิกับสพเมืองชายนาฏ
และมีปัญหากับสจเรื่องประมูลงานก่อสร้างถนน

บอกว่าไม่ได้มีปัญหากับ ผู้ชายคนนี้เลย ค่ะ
เรื่องนี้ก็เลยต้องรอแถลงเพื่อคลี่คลายคดีนะครับ

ปืนเพิ่งถูกจับได้ในพื้นที่จังหวัดกาญจนบุรี

อยู่ระหว่างคุมตัวไปสอบสวนขยายผล
ยังไม่สามารถเปิดเผยชื่อและรายละเอียดเกี่ยวกับคนร้ายได้
ส่วนคนร้ายที่อยู่ในทีมสังหารอีกหนึ่งคน
เป็นคนรับงานจากผู้บงการนี่ทำเป็นขบวนการนะครับ
ส่วนชนวนสังหารก็ตำรวจเชื่อเหมือนกันว่าเป็นการยิงผิดตัว
หมายก็เป็นเสียผู้รับเหมางานก่อสร้างกับทางราชการในพื้นที่คนนั้นแหละ
แต่ในการสั่งงานมือปืนคนรับงานไม่ได้ส่งรูปของเป้าสังหาร
หรือไม่มีคนชี้เป้านะครับ
เพียงแต่แจ้งรูปภัณฑ์สันธารและพฤติกรรมของเหยื่อเท่านั้นเอง

มาวิ่งออกกำลังกายผ่านบริเวณจุดเกิดเหตุเป็นประจำทุกวันในเวลานี้
พอคนร้ายไปดักซุ่มรอลงมือ
เห็นนายอดีศักดิ์ผู้เปี่ยมอายุ เจ็ดสิบแปด ปีกำลังวิ่งออกกำลังตามเส้นทาง
เลยเข้าใจเข้าใจผิดไงคุณเข้าใจผิดนะครับ
ล่าสุด เช้าวันนี้นะฮะทางตำรวจภูธรจังหวัดชัยนาทเตรียมกำลัง
ตำรวจชุดควบคุมฝูงชนจำนวนหนึ่งกองร้อยไว้ดูแลความ
สงบเรียบร้อยในการทำแผนประกอบคำรับสาภาพใน
ที่เกิดเหตุนะครับเพราะคาดว่าจะมีญาติของผู้ตาย
แล้วก็มีประชาชนมาดูการทำแผนเป็นจำนวนมาก
และอาจจะเกิดการรุมประชาธรรมได้นะครับ
ส่วนตัวของผู้รับเหมาก่อสร้างที่ออกมาประกาศตัวว่า
เขาน่าจะเป็นเป้าหมายที่แท้จริง
เหตุสังหารครั้งนี้ก็เปิดเผยกับผู้สิทธิ์ของเรา
บอกว่าวันนี้ยังมีความกังวลอยู่นะ
แม้ว่าตำรวจจะจับมือปืนได้แล้ว
แต่ก็ไม่มั่นใจว่าผู้ร่วมขบวนการคนอื่น

ตอนนี้ป้องกันตัวโดยการติดกล้องวงจรปิดเพิ่มรอบบ้าน

ประกอบกับตำรวจมีกำลังมาตรวจตราให้เขา
รักษาความปลอดภัยให้ทั้งช่วงกลางวัน

เนื่องจากบ้านและจุดเกิดเหตุห่างกันเพียงไม่เกินสองร้อยเมตร
ขณะที่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ใกล้กับที่เกิดเหตุเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวของเรา
บอกว่าแม้ว่าจะจับตัวคนร้ายได้แต่ก็เป็นคนร้ายที่ยิงผิดตัว
แล้วถ้าวันใดวันหนึ่งคนร้ายย้อนกลับมาก่อเหตุซ้ำอีก

คือชาวบ้านบอกว่าอยากให้สาวไปถึงต้นต่อให้ได้
เพราะว่าคนที่ถูกจับได้อาจจะเป็นมือปืนอะไรจริง
แต่ว่าเป็นผู้ที่ถูกจ้างวานแต่ทีนี้ต้นต่อยังอยู่
ก็ไม่รู้จะมีการสั่งให้มาเก็บใครแถวนี้อีกหรือเปล่า
ชาวบ้านเขาก็กลัวแหละกังวลเรื่องของความปลอดภัยนั่นเองนะคะ